มีเรื่องมาให้สะเทือนใจคนรักสัตว์คนรักสุนัขกันอีกแล้วนะคะ
ไปติดบ่วงของข้างบ้าน แล้วก็ถูกนำไปชำแหละเนื้อ ครับ
รอที่จะถูกกินนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหเจ้าของหมาบอกว่าเห็นแล้วทำใจไม่ได้เลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอหนองหาญจังหวัดอุดรธานีค่ะ
เป็นสุนัขที่ถูกชำแหละค่ะแล้วก็เขียนข้อความระบุว่า
เจ้าของที่ดินทำบ่วงดักหมาอ้างป้องกันหมาเข้ามากัดเป็ดกัดไก่
ที่หนองหานอุดรธานี ซึ่งเจ้าของหมาเนี่ยร้องเรียนนะคะว่า
หมาของตัวเองหายไปไม่กลับบ้านก็เลยไปตามที่เบาะน้ำของเพื่อนบ้าน
เพราะรู้ว่าเพื่อนบ้านคนนี้เขาชอบทำบ่วงไว้ดักหมาเป็นประจำ
บอกว่าป้องกันไม่ให้หมามากัดเป็ดกัดไก่เขา
ไปถามเจ้าของที่ดินก็ยืนยันบอกว่าไม่เห็นเลย
แต่เจ้าของหมาไม่เชื่อค่ะก็เดินตามหาบริเวณรอบตรงนั้น
แล้วก็ไปเจอภาพนี้เข้า
เป็นซากของหมาของเขาเนี่ยแหละค่ะที่ถูกชำแหละแร่เนื้อเหลือแค่หัว
เจ้าของที่ดินพอเห็นด้วยก็บอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำ
คนงานที่ป่วยเป็นบ้ามีบัตรรักษาจิตเวทนั่นแหละที่เป็นคนฆ่า
เจ้าของหมาก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่สพนหานจังหวัดอุดรธานีนะคะ
พอแจ้งความเสร็จเนี่ยตำรวจเขาก็ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็นำตัวผู้ป่วยจิตเวทที่ว่าเป็นคนงานมาสอบสวนด้วย
ตัวคนงานก็ยอมรับว่าเป็นคนฆ่าจริงค่ะโดยมีลูกเจ้าของที่ดินกับเพื่อนร่วมกันชำแหละ
ประสานประสุทธิ์จังหวัดอุดรธานีให้ส่งเจ้าหน้าที่ประสุทธิ์เข้าร่วมชี้แจงกฎหมาย
แล้วก็เข้าร้องทุกข์กล่าวโทษเอาผิดผู้กระทำการทารุณกรรมสัตว์ที่สภ.หนองหานนะคะ

เขาก็ยอมรับว่ามันก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นจริงนั่นแหละ
ปกติแล้วเขาทำบ่วงดักหมาไว้เป็นประจำอยู่แล้ว
เพราะว่ากันไม่ให้หมาเข้ามากัดกินเป็ดไก่ที่เลี้ยงไว้
ก่อนหน้านี้หมาเข้ามากัดกินเป็ดไก่ในบ้านเขาประจำเลย

ส่วนตัวหมาเองก็ถูกบ่วงตายไปด้วยเหมือนกัน
เขาก็จะไปตามหาเจ้าของให้มารับผิดชอบ

เนี่ยทีนี้ขณะเดียวกันมีผู้ชายนะคะ
ชื่อนายสุพีบุรุษสุจริตวัยสี่สิบปี
คนนี้เป็นคนบ้ามีบัตรรักษาจิตเวท

เกิดอยากจะกินข้าวก็เลยเอาไปชำแหละที่อื่นค่ะ
เจ้าของที่ดินก็บอกว่าไม่รู้เรื่องเลยจริง

แล้วพอมีเรื่องนี้เกิดขึ้นเขาก็กลัวค่ะ

แล้วก็เอาเนื้อที่ชำแหละบางส่วนเนี่ย

คือ
อภัยคุณผู้ชมนะที่กำลังรับประทานอาหารเที่ยงอยู่

คือใครเลี้ยงสุนัขก็ดูแลดี
หมายถึงว่าอย่าปล่อยให้ไปวิ่งเพ่นผ้าน

ส่วนคนบ้านใกล้เรือนเคียงก็